ของเมาแล้วขับเนี่ยก็คือมีการเตือนกันหลายครั้งแล้ว
คือมันจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวคุณเอง
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุกับเพื่อนร่วมทางได้

ทีนี้บางคนเนี่ยเขาก็มักจะอ้างว่าเขาเป็นคนนามสกุลดัง
เวลาที่ถูกตำรวจตั้งด่านตรวจเพื่อเรียกให้เป่าแอลกอฮอล์
เหมือนกรณีเพื่อนโชค อะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้เขาเป็นคนนามสกุลดังจริง
แล้วพอตำรวจจะให้เป่าแอลกอฮอลขัดขืนไม่ยอมให้เป่า
แล้วก็ยังเอาเพื่อนที่เป็นทนายเนี่ยมาช่วยเจรจาให้
ทีนี้พอตำรวจพาตัวไปที่โรงพักไปเจอนักข่าวไม่พอใจ
ก็ไปทำทีทำท่าจะหาเรื่องกับนักข่าวอีก
ท้ายที่สุดแล้วอาศัยช่วงชุลมุนแล้วก็หนีไปนะคะ
แต่แล้ววันต่อมาก็เข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ขอโทษด้วยบอกว่าที่ทำไปเป็นเพราะตัวเองเมา
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมาบนถนนเทพารักษ์
พื้นที่โรงพักสำรงเหนือมีชายวัยกลางคนนามสกุลดังขับรถ
มาเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์ค่ะแต่ไม่ยอมเป่า
พอตำรวจไม่ทันระวังก็ใช้หมัดชกไปที่ใบหน้าของตำรวจด้วยนะ
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยก่อนจะมีเพื่อนที่อ้างตัวเป็นทนายเข้ามาไก่เกลี่ยไม่ให้แจ้งความ
ซึ่งทนายคนดังกล่าวก็อยู่ในอาการมืนเมาด้วยเหมือนกัน
ไปกินมาด้วยกันนะคะไปฟังเสียงตำรวจที่ถูกทำร้ายกันหน่อยค่ะ
พี่โดนชกเหรอ ตรงไหนฮะ อ๋อพี่โดนชกปากแตกเลย ตรงนี้ตรงนี้
นิดหน่อยนิดหน่อย ครับ แล้วก็ตีเข่าที่ไข่ ตีเข่าพี่เหรอ
นี่ไง ดึงปากให้ดูเลยว่านี่โดนต่อย
เห็นชัดทีนี้พอนักข่าวในพื้นที่รู้เขาก็ต้องตามไปทำข่าวที่โรงพักไง
แต่กลับทำให้คนที่เป็นคนทำร้ายร่างกายตำรวจและเพื่อนที่อ้างตัวเป็นทนายไม่พอใจ
มีการชี้นิ้วด่าตบทำร้ายร่างกายนักข่าวต่อหน้าตำรวจที่อยู่ในโรงพักเป็นสิบสิบนายด้วย
ที่ชายคนดังกล่าวจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แอบหนีไป
สำหรับคนนี้นะคะล่าสุดคนที่ก่อเหตุ
ก็คือนายวรุ่งโรธเปล่าอินอายุสี่สิบห้าปี
เดินทางเข้ามอบตัวกับรองผู้กำกับสอบสวนสพสำรงเหนือ
หลังจากอาศัยจังหวะช่วงชุลมุนที่หลบหนีไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ทันได้สอบปากคำหรือบันทึกปากคำใดเลย
ซึ่งนายรุ่งโรจน์รับสารภาพอย่างนี้เขาบอกว่าก็ผิดจริงที่ทำร้ายร่างกายร้อยตำรวจตรีลิขิตจันพิรม
รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.สำโรงเหนือ รวมทั้งการที่เขาไปกระทบกระทั่งกับ
นายพงศักดิ์ยอดสำโรงผู้สื่อข่าวท้องถิ่นจังหวัดสมุทรประการด้วย
เขาบอกว่าเขาทำไปเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายนะ

ยอมรับว่าตอนที่ทำน่ะอยู่ในอาการมืนเมาจริงๆก็เลยขาดสติค่ะ
ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะฟังเสียงของผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
ผมยอมรับว่าผมผิดนะครับที่ว่าได้กระทบกระทั่งกับน้องสื่อมวลชน
แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาถ้ายังไงผมขอโทษทุกท่านด้วยครับ
แล้วทำไมพี่ถึงทำไปครับเหตุผล
เหตุผลที่ที่เจตนาพี่ที่เอามือไปแตะต้องยอดเนี่ย
ก็คิดว่าเฮ้ยน้องเหมือนคนไทยด้วยกันคุยกันว่าตอนนี้พี่กำลังเจอปัญหาหนักอยู่
พี่ยอมรับว่าตอนนั้นพี่เมา

โอเคพี่ผมไม่ติดใจเอาความพี่นะ

นักข่าวที่ว่าคือคนที่โดนโดนกระทบโดนแตะเนื้อต้องตัวใช้คำตามเขาแล้วกันนะ ค่ะ แล้วเอาไม่ติด

กายไม่เป็นอันตรายถึงกายและจิตใจ และจากการสอบถามในพงศักดิ์ผู้สื่อ
ข่าวท้องถิ่นผู้เสียหายเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่ก็ได้ยินแล้ว บอกว่ายินยอมให้ทำการเปรียบเทียบปรับ
ส่วนในเรื่องการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานทางเจ้าหน้าที่
ก็ต้องดำเนินคดีแยกไปอีกคดีหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ